ร้านทองกลางเมืองภูเก็ตค่ะมีคนร้ายนะคะเจาะเพดานเข้าไป
และช่วงที่ลงไปเนี่ยไปเจอเจ้าของร้านนะคะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
เป็นสองสามีภรรยาอยู่จุดที่คนร้ายลงไปพอดี
เกิดการถูกทำร้ายร่างกายกันและหลังจากนั้น
พร้อมกับทองสองร้อยบาทนะคะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านทองทวีชัยอำเภอเมืองภูเก็ต
บอกว่ามีคนร้ายค่ะเข้ามาชิงทองรูปภัณฑ์ภายในร้าน
ทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านด้วยภรรยาเนี่ยเจ็บสาหัส
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ขนาดหนึ่งคูหาสองชั้น
อยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลและตลาดสดดาวทาวน์ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเองนะคะ
มีรถวิ่งตลอดทั้งคืนจะมีรถบรรทุกพืชผักจากจังหวัดอื่น
จอดอยู่ริมถนนแล้วก็ยาวไปจนถึงหน้าร้านทอง
พบผู้บาดเจ็บเป็นชายหญิงค่ะสองรายเลือดท่วมเลยนะคะ
ทราบชื่อนางพวงเพ็ญศักดิ์เกษมกริจอายุหกสิบห้าปี
ถูกของมีคมแทงที่ศีรษะมีแผลฉีกขาดอีกหลายแห่ง
ตาลอยซึมอาเจียนด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายชื่อว่านายหวังดีอินทวงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่บริเวณศีรษะถูกของมีคมฟันมีแผลฉีกขาดหนึ่งแผล
ที่บริเวณแขนขวามีรอยเขียวช้ำ
อยู่ในอาการตกใจมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ทั้งสองคนเป็นเจ้าของร้านทอง
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในร้าน
ฝ้าเพดานบริเวณห้องน้ำชั้นล่าง

คาดว่าจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่คนร้ายเข้ามาในร้านทอง

พบข้าวของและถาดใส่ทองรูปภัณฑ์กระจัดกระจายทั่วพื้น
มีหยดเลือดเป็นทางจากหน้าตู้เซฟไปเรื่อยจนถึงหน้าร้านค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน
และเส้นทางที่คนร้ายเจาะฝ้าเพดานต้องดูว่าเขาเข้ามาอย่างไร
โดยคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นชายค่ะมาคนเดียว
ส่วนทองรูปภัณฑ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากพยานในจุดเกิดเหตุ
และช่วงที่เกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าทั้งสองคนกำลังนอนดูทีวีอยู่หน้าตู้เซฟเก็บทองในร้านนั่นแหละ
คนร้ายเปิดฝ้าเพดานห้องน้ำแล้วก็กระโดดลงมาเจอทั้งสองคนพอดี

คนร้ายใช้ของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะทั้งสองคนจนเลือดอาบ
ก่อนที่จะกวาดทองรูปภัณฑ์ที่อยู่นอกตู้เซฟติดมือไป
ว่าน้ำหนักที่ได้ไปไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาท
จากนั้นคนร้ายหลบหนีออกทางช่องฝ้าเพดานของอีกห้องหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าคนร้ายจะต้องรู้ช่องทางที่จะลอดเข้ามาเจาะฝ้า
และเปิดฝ้าเพดานด้วยเพื่อที่จะกระโดดเข้ามาในร้านทอง
คือรู้เส้นทางอย่างดีค่ะภายในนี้
ช่วงเช้าวันนี้มีความคืบหน้านะคะ
ตำรวจสายตรวจและชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบร้านทองอีกครั้ง พนักงานขายทองประจำร้านมารอที่หน้าร้านพร้อมกับพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะพ่อค้าแม่ค้านำรถผักมาจอดบริเวณหน้าร้านทองเขาก็พูดคุยกันนะคะบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุลูกสาวคนส่งผักวิ่งมาบอกคนที่อยู่หน้าร้านทั้งหมดบอกไปช่วยเจ้าของร้านทองหน่อยถูกทำร้ายเลือดอาบเลยนะคะหลังจากนั้นคนที่อยู่บริเวณนั้นก็เข้าไปช่วยนะคะก่อนที่จะแจ้งตำรวจ
และหน่วยกู้ชีพนำตัวเจ้าของร้านส่งโรงพยาบาลค่ะ
ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดที่ได้ติดตั้งไว้ภายในร้านทองนะครับ
กำหนดช่วงเวลาในกล้องวงจรปิดตอนสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ
คนร้ายมีรูปภัณฑ์สันธารใส่หมวกสีดำสวมหมวกไอ้โม่งสีดำ
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำมีแถบขาวตรงกลางนุ่งกางเกงขายาวสีดำ
ถุงมือคือสวมสีดำทั้งหมดนะคะแต่สวมสวมรองเท้าสีดำด้วยมีแถบสีขาว
ในมือถือมีดยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรพร้อมกับไม้หน้าสามอีกหนึ่งอันยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเดินอยู่ในร้านนะคะ
บริเวณหน้าร้านที่จำหน่ายทองและภายในห้องที่ติดตั้งตู้เซฟไว้ด้วยนะคะ
นี่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญนอกจากนี้ก็จะต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่คนร้ายหลบหนีด้วยค่ะ